ปราจีนบุรีมีเหตุสลดใจคุณป้าท่านหนึ่งเสียใจแทบขาดใจ
เพราะว่าอยู่ดีสามีขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา

ป้ายุพินป้ายุพินบุญมีอายุห้าสิบห้าปีร้องไห้ศพ

คุณหล่องมาเยอะอายุ สี่สิบสี่ ปีเป็นสามีของป้ายุพิน
ป้ายุพินอายุห้าสิบห้าปีเหตุการณ์นี้คุณหล่อง
หมายเลขทะเบียนต่อเต่าสี่เจ็ดหนึ่งหกนครราชศรีมา
บนถนนสายสามสองศูนย์เมืองปราจีนบุรี
อยู่ในพิกัดหน้าโรงเรียนโสดศึกษา
คุณหล่องกำลังจะกลับรถกลับรถแล้วด้วย
พอกลับรถมาระหว่างนั้นเจอมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์เข้ามาทางตรง
ชนสนั่นหวั่นไหวจริงแล้วตัวบิ๊กไบท์เองก็บาดเจ็บนะฮะ
บิ๊กไบท์เองเนี่ยบาดเจ็บคือเอาหน้าไปกระแทกกับพื้น
ตอนนี้ถูกนำส่งโรงพยาบาลเช่นเดียวกับคุณหล่อง
คุณหล่องเนี่ยพอเจ้าหน้าที่มาถึงพยายามจะปั๊มหัวใจยื้อชีวิต

เพราะว่าคุณหลองหมดลมหายใจไปนานพอสมควรแล้ว
เรื่องของเรื่องป้ายุพินเนี่ยบอกสามี
ก็คือตาหล่องเนี่ยนายหล่องเนี่ยมาขอตังค์ร้อยหนึ่ง
ขอตังค์ร้อยหนึ่งจะไปซื้อของก็ไปซื้อของตามปกติฮะ
แต่หลังจากนั้นมามีสายปริศนาโทรมา
บอกว่าสามีเสียชีวิตอยู่กลางถนน
ร้องไห้แทบขาดใจกับเหตุการณ์ครั้งดังกล่าวนี้
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ